ส่วนเรื่องระทึกอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะก็คือเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดค่ะ
มีผู้บาดเจ็บสามรายแล้วก็สูญหายอีกหนึ่งรายเราไปดูนาทีเกิดเหตุกันค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อเช้านี้เลยนะคะที่เป็นเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันระเบิด
ตอนที่เทียบท่าคือเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยแล้วก็แรงระเบิดตรงเนี้ยโอ้โห
นี่กล้องยังสั่นเลยนะคะเขาบอกมันทำให้กระจกบ้านของคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
สั่นสะเทือน แล้วเราก็จะเห็นควันพวยพุ่งขึ้นมา ครับ
ไฟลุกไหม้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตกอกตกใจนะคะนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
สมุทรปราการค่ะแล้วคุณผู้ชมดูคือมันเป็นเขตชุมชนด้วยอะนะคะ
เรือลำนี้เนี่ยมีนายปารเมศประเสริฐวงศ์เป็นนายเรือ ครับ
ออกจากจังหวัดระยองเมื่อ แปด มีนาคม แล้วก็เข้าเข้าเทียบท่าเทียบเรือที่เกิดเหตุตอน สองทุ่ม
ท่าเทียบเรือเนี่ยมีสินค้าเป็นน้ำมันเบนซินโซฮอลเก้าหนึ่ง
ปริมาณก็คือหนึ่งล้านแปดแสนลิตร แล้วก็ดีเซลหนึ่งล้านสามแสนลิตร
เยอะมากนะฮะ เยอะมากตอนที่เกิดเหตุก็คือตอนเก้าโมงครึ่ง
เมื่อเช้านี้นะคะเรือกำลังจะไปมาบตาพุธที่ระยอง
กำลังจะออกเดินทางก็เกิดระเบิดแล้วก็ไฟลุกไหม้บนเรือ
เนี่ยค่ะดับเพลิงก็ต้องไปนะคะ
ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ

ว่ามีการขนถ่ายน้ำมันลงเรียบร้อยแล้ว

ใช่เพราะว่าหลังตอนล่าสุด
ใช่ไหมคะบอกว่าเรือลำนี้ไม่มีน้ำมัน

นะคะเพราะว่ามันระเบิดออกมา
แล้วก็ต้องใช้เวลากว่าสามสิบนาทีถึงจะควบคุมเพลิงได้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามราย
ศูนย์หายอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
เรื่องนี้ในอำเภอพระประแดงค่ะคุณธรรมนูลแจ่มใส
บอกว่าตอนระเบิดเสียงดัง
แรงสั่นสะเทือนขยายเป็นวงกว้าง
รับรู้ได้เป็นกิโลเมตรเลยค่ะในรัศมีเป็นกิโลเมตรเลย
ก็ระดมทุกฝ่ายเข้าไปในพื้นที่นะคะ
แล้วก็ตรวจสอบก็ทราบว่าเรือลำนี้ขนถ่ายน้ำมันออกหมดแล้ว
กำลังจะเอาเรือกลับไปที่ระยองนะคะ
ก็ระเบิดขึ้นมาแล้วคนงานที่มากับเรือก็บาดเจ็บสามราย
แต่ไม่สาหัสมีรายหนึ่งที่ศูนย์หาย
ชื่อว่านายสอน
ขออภัยนะคะที่ฉันอ่านเดี๋ยวนะคะ
นายสอนกติยพงศ์สงวนพันธ์นะคะ
ตอนนี้ทีมกู้ภัยจากมูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็กำลังเร่งค้นหาอยู่นะคะ
มีการสั่งการให้ผู้นำชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องเร่ง
ออกไปสำรวจความเสียหายยืนยันว่าตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วค่ะ
กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุถึงสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะ

บอกว่าเบื้องต้นเรือลำนี้เป็นเรือเปล่าไม่มีน้ำมันอยู่ค่ะ
บริษัทเองตอนนี้เร่งประสานให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วค่ะ

คุณผู้ชมฮะ